เรื่องนี้นะคะแชร์กันอยู่ในโลกโซเชียลค่ะ
คนก็ชื่นชมดาบตำรวจนายนี้ค่ะ
ที่สพวังน้ำเขียวจังหวัดนครราชศรีมา

เด็กผู้หญิงอายุหนึ่งขวบแปดเดือน
คือพ่อเด็กถูกจับค่ะ
คือพ่อเด็กมีคดีค้างเก่า
ที่จะต้องมารายงานตัวแต่ไม่ยอมมา

พอถูกออกหมายจับปุ๊บตำรวจก็ต้องไปจับตัว
พอจับมามีลูกมาด้วย
แล้วพ่อกับแม่เขาแยกทางกัน
พ่อต้องถูกดำเนินคดีอ้าวแล้วลูกจะอยู่กับใคร
ตำรวจเลยบอกว่างั้นเอาแบบนี้

ห่มผ้าให้ป้อนนมอุ้มไปเดิน

ดาบตำรวจนนทกรพิไลกุลค่ะ
ที่สพวังน้ำเขียวนครราชศรีมานะคะ
ดูแลเป็นอย่างดีและดูแลแบบจริงจังนะคะ
ป้อนนม ป้อนข้าว
เปลี่ยนผ้าอ้อมกล่อมเด็กอะ

คล่องเป็นอุ้มเป็นดูสิ นี่เอาลงตักปุ๊บป้อนนู่นนี่นั่นโอ้โห
สบายเลย คนชื่นชมกันเยอะมากเลยค่ะทีมข่าวของเราก็เลยไปคุยกับดาบตำรวจ
นทกรพิไลกุลนะคะผู้บังคับหมู่งานป้องกันปรับรามสพวังน้ำเขียว
ก็บอกว่าพ่อเด็กเนี่ยถูกดำเนินคดีเกี่ยวกับยาเสพติด

แต่พอควบคุมตัวอ้าวอุ้มลูกมาด้วยมีลูกอยู่หนึ่งขวบแปดเดือนเอง

ที่พวกเราต้องควบคุมถูกควบคุม

ก็เลยดูแลรอระหว่างที่พ่อเขาดำเนินเรื่องงาน
สุดท้ายนะคะพ่อของหนูน้อยคนนี้
สารตัดสินปรับเงินแทนการขัง
นี่นะคะกลับมาโรงพักก็รับลูกไปเลี้ยงดูเนี่ยค่ะแล้วตำรวจที่โรงพักนะ
มีน้ำใจมอบเงินให้ด้วยนี่ค่ะให้กับพ่อของเด็กอะค่ะ
และตำรวจก็เลยเตือนไปเตือนพ่อเด็กไปด้วยนะว่าเนี่ยเป็นตัวอย่างนะ
ว่าต่อไปนี้เราจะทำตัวไม่ดีไม่ได้นะจะมาถูกจับยาเสพตรงยาเสพติดอะไรอีกไม่ได้นะ
เราเป็นพ่อคนเรามีลูกต้องดูแลถ้าถูกจับไปใครจะเลี้ยงลูกตำรวจก็เตือนไปเลย
แล้วก็ให้เงินด้วยเลี้ยงลูกให้ด้วย เพราะว่าเลิกกับแม่แล้วก็ลูกอยู่กับพ่อ
ก็ต้องคิดถึงลูกแล้วล่ะทีนี้นะครับ